ดิฉันนี่ชอบเข้าวัดมากเลยช่วงปลายเดือนกลางเดือนต้นเดือนเนี่ยนะ
เพราะว่าวัดนี้เนี่ยนะตอนนี้เขาฮอตฮิตมาก
มีคนไปแก้บนกันเยอะมากคุณผู้ชม
หลังจากที่เขาถูกรางวัลกันไปเยอะแยะมากมาย
อยากรู้ใช่ไหมว่าวัดแห่งนี้ที่ฮอตฮิตขึ้นมาเนี่ย
เกิดจากอะไรตามไปดูกันที่
วัดเชษวนารามหรือว่าวัดน้ำดิบค่ะ
อยู่ที่ตำบลหนองปริงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรอืม
คุณเห็นไหมเนี่ยคุณดูคุณสังเกตดูดู
ดูที่วัดแห่งนี้ที่คนมาเยอะเนี่ยก็คือ
ประชาชนคนชอบเสี่ยงดวงเนี่ย
เขามาร่วมทำบุญพร้อมกับมากราบไหว้ขอพร
เทพกุมารแก้วปิ่นเพชร
เฮ้ยไม่เคยได้ยินเลย เทพกุมารแก้วปิ่นเพชรเนี่ยนะ
เป็นกุมารที่เรื่องลือเรื่องชื่ออย่างมาก
ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์เรื่องของการให้โชคให้ลาบ
ว่ากันว่าเทพกุมารให้โชคกับชาวบ้านมาแล้ว
นับไม่ถ้วน และอย่างที่เห็นการทำบุญครั้งนี้ค่ะคุณ
ไม่ใช่แค่การทำบุญอย่างเดียวธรรมดาเท่านั้น
แต่ว่าชาวบ้านเขาร่วมกันจัดพิธีพร้อมตั้งโต๊ะด้วยเครื่องบวงสวง
จัดกันมาแบบเต็มโต๊ะแบบนี้
หลังจากที่เทพกุมารแก้วปิ่นเพชร
ให้โชคให้ลาบถูกรางวัลติดต่อกันมาแล้วหลายงวด
ที่จัดงานนี้ก็คือเป็นการแก้บนนะคุณ
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีทำบุญแก้บนแล้วเนี่ยนะคะถ้าใครเป็นสายคำนวณเนี่ยคุณดูกันให้ดีจ้องกันไว้ให้ดีเลย
สายเสี่ยงดวงสายตัวเลขจะต้องไม่ลืมมาส่องที่นี่ อ่างน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งบริเวณอ่างน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นี่แหละคุณผู้ชมค่ะ
ที่ชาวบ้านนะเขาบอกกันมาอีกทีนึงนะว่ามาให้โชคให้ลาบก็คือถูกกันไปจนมาแก้บนกันชุดใหญ่แบบที่เห็นเนี่ยบริเวณนี้แหละมาให้โชคเขาเขาว่ากันแบบนี้นะคะ
อย่างครั้งนี้ว่ากันว่ามีคนเห็นเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์แล้วด้วยนะทำไมดิฉันไม่เห็นอ่างน้ำมนต์สักทีอะ
เราจะได้เห็นไหมอ่างน้ำมนต์คุณผู้ชมทางบ้านจะได้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมล่ะนี่ไงเห็นแล้วจ้าเห็นแล้วจ้าโอ้โหเห็นแล้ว
ชัดมากเลย โอ้ โห โอเค หนึ่ง สอง สามพอ ไปไปไปไปต่อนะคุณผู้ชมให้ดูกันเฉยๆ ให้ดูกันเฉยๆเท่านั้น ให้ดูแต่ตาเฉยๆเท่านั้น นะ อืม จ้ะ เออ
การบนหรือการขอพรเขาจะมีป้ายบอกเห็นไหม ก็คือว่าคุณจะต้องจุดธูปคนละห้าดอกค่ะจากนั้นก็อธิษฐานขอพร
แล้วถ้าหากอยากจะบนบานในเรื่องของกิจการงานใดต่าง

ต้องบนด้วยที่เราเบอร์ภาพไว้ก็คือ
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์
นั่นแหละค่ะปนด้วยเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
พร้อมทั้งหนูนาผัดเผ็ด
ขนมจีนน้ำยาปลาช่อน
ใช่เขาบอกแบบนี้ถึงจะสำริดผล
หรืออาจจะเป็นน้ำแดงกับของเล่นเด็ก
รวมขนมต่างด้วยก็ได้เหมือนกัน

แต่อยากทราบเหมือนกันว่าเลขลอตเตอรี่ที่เสียบไว้เนี่ย

เขาอาจจะวางเอาไว้ตั้งแต่งวดก่อนหรือเปล่า

อาจจะซื้อลอตเตอรี่มาให้กุมารแก้วปิ่นเพชรเนี่ยดู

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมก็ย้ำกันตรงนี้เสมอทุกครั้งทุกวันทุกเว่

ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
เราก็นำเสนอให้ดูว่าเฮ้ยวัดแห่งนี้มันโด่งดังขึ้นมา
เพราะว่าเขาเชื่อกันว่าแบบนั้นแบบนี้ก็เลยมาแก้บนกันชุดใหญ่
แล้วก็ให้ดูว่าเออมีคนที่เขามีความเชื่อเรื่องแบบนี้เขาถูกรางวัลเขาก็มาแก้บนมันก็เป็นธรรมดา

ไม่มีอะไรจริง